มาดูความคืบหน้าเรื่องกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เข้าห้องน้ำนะคะที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยพัฒนาการยี่สิบเขตสวนหลวงกรุงเทพนี่แหละ
พอเธอเข้าไปนะเธอบอกว่าปกติแล้วดิฉันเป็นคนระวังอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเข้าห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำที่บ้าน

มองสามร้อยหกสิบองศา เออมองรอบก่อนก่อนที่จะทำธุระน่ะ
แต่วันนั้นเธอบอกว่านิดนึงเงยหน้าขึ้นอีกสักนิดนึง
เงยหน้าขึ้นไปค่ะอ้าว มีโทรศัพท์มือถือ
ถูกลักษณะของเทปอะติดไว้ที่เพดาน ก็เทปแปะเอาไว้เลย
เธอว่าเธอระวังแล้วนะยังไปเจออยู่ที่เพดานแบบนี้นะคะ
ด้วยความตกใจค่ะร้องให้พนักงานในปั๊มน้ำมันเนี่ย
ช่วยหลังจากนั้นก็ช่วยกันปีนเอาโทรศัพท์มือถือลงมา
แสดงว่ามันกดถ่ายอยู่ถูกไหมหลังจากนั้นค่ะ
เธอก็บอกว่าไปตามตำรวจมาตำรวจก็เอา
ทำทุกอย่างให้ดูหลักฐานต่างแล้วก็พาไปที่สอนอคลองตันนะคะ
เจ้าหน้าที่แกะเครื่องดูค่ะพบว่าเป็นเครื่องเปล่าไม่มีซิมนะ
แต่ว่ามันมีคลิปหลงเหลืออยู่หนึ่งคลิปเป็นภาพที่ถ่ายจากเพดานห้องน้ำเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
แต่ไม่มีคลิปของเธอเพราะว่าเธอบอกว่าหลังจากที่เธอเอาลงมาเธอก็ลบคลิปของตัวเอง
เพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่เงยหน้าขึ้นไปเจอคือช่วงที่ทำธุระเสร็จแล้วไง
คือปกติมองรอบด้านด้านนี้อย่างเดียวด้านระนาบอย่างเดียว
แต่ทำธุระเสร็จแล้วถึงเงยหน้าขึ้นไปเจอโทรศัพท์มือถือ
คิดว่าเพดานมันจะมีมือถือไปแปะเอาไว้อะ นั่นสิ
ตำรวจทำงานเร็วมากนะคะหลังจากที่ตรวจสอบค่ะ
พบเจ้าของโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเด็กปั๊ม
คนทำงานในปั๊มน้ำมันนี่แหละแล้วเอาตัวมาพูดคุยนะ
เขารับสารภาพบอกผมก่อเหตุจริงนี่คือโทรศัพท์มือถือของผม
ผมเอาไปติดบนเพดานนี่แหละด้วยมือของผมเอง
แต่ต้องการจะแกล้งเมียเก่าเท่านั้นแกล้งยังไงอะ
แล้วเมียเก่าจะมาเข้าห้องน้ำตอนไหนอะ เออ
และรู้ได้ไงว่าเมียเก่าจะเข้าห้องน้ำห้องนี้
มีตั้งหลายห้องอะไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปคนอื่นจริง
แต่จากหลักฐานที่พบในโทรศัพท์มือถือนะคะตำรวจบอกว่า
มีคลิปที่ถ่ายหญิงสาวรายหนึ่งขณะที่ทำธุระในห้องน้ำ
อย่างที่บอกไปนะคะ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมีอยู่หนึ่งคลิป
มันมันมันทนโทษอะมันอยู่ในโทรศัพท์มือถืออะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามอนาจารย์ทำให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย
ก่อนควบคุมตัวส่งสารจังหวัดพระขนงดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปค่ะอ้างอะไรไม่ได้นะ ต่อไปเข้าห้องน้ำก็ต้องดูให้มันรอบทิศรอบทางอะนะ
เอาแล้วถ้าปวดหนักอะ ทันไหมอะ จะปีนขึ้นไปเก็บยังไงบางที
มันอยู่ข้างบนเพดาน เออก็ช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับใช่ ค่ะ